คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนนนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่มันงอกมาเป็นประเด็นก็คืออุบัติเหตุนี้
มีเรื่องดราม่าที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกปูนค่ะคุณผู้ชมเกิดอาการเบรกแตกแบบนี้นะคะ
พอเบรกแตกเสร็จปุ๊บไปพุ่งชนค่ะ
คือเสียหลักไปพุ่งชนกับรถที่เขาโดยสารมาสี่คันรวดเลยนะคะ
แต่สิ่งที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นประเด็นดราม่าก็เพราะว่าคันนี้เนี่ย
คือหลังจากที่เขาถูกชนปรากฏว่าภรรยาของเขา
แล้วก็ลูกน้อยวัยขวบเจ็ดเดือนของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้คนขับรถก็คือเป็นคุณพ่อของน้องด้วย
แล้วก็เป็นสามีของภรรยาที่บาดเจ็บนะ
ก็ออกมาโวยวายแล้วก็ด่าทอคนขับรถบรรทุก
ลักษณะคือขออภัยนะเหยียดหยามจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์
แต่เอาล่ะเบื้องต้นมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยก
ห้วยบงตะมนต์ห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงซึ่งบรรทุกปูนมาเต็มคันค่ะ
แล้วก็มีนายก้านอินทวิเศษอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
สภาพรถคือพุ่งไปบนเกาะกลางปูนที่ทุบมาด้วยบรรทุกมา
ก็ตกเกลือนพื้นถนนเลยค่ะ
รถบรรทุกไปพุ่งชนท้ายรถแล้วก็รถกระบะที่จอดติดไฟแดง

อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะส่งผลให้สองแม่ลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส
คุณแม่ก็คือนางสาวนันทนามาเสถียรส่วนคุณน้องคุณลูกเนี่ยนะคะก็คือเด็กหญิงอนันตามาเสถียรน้องอายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนนั่งโดยสารมากับรถมิตซูบิชิสีดำ
หมายเลขทะเบียนคอระคังวแหวนหกศูนย์สามเก้า
กรุงเทพมหานครในสภาพรถเนี่ยคือถูกอัดก๊อปปี้
จากด้านหน้าจนด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายมันยุบ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นสองแม่ลูก
คนขับรถบรรทุกเล่าแบบนี้บอกว่าขับรถบรรทุกปูนมาจากโรงปูนเขาวง
เพื่อจะไปส่งที่จังหวัดสะแก้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเนี่ย
คือมันเบรกไม่อยู่ช่วงนั้นเนี่ยมันติดไฟแดงถูกไหม

ปรากฏว่าคือพอเบรกไม่อยู่
พยายามที่จะหักพวงมาลัยให้รถไปพุ่งชนเกาะกลาง

แต่รถมันมีน้ำหนักมากเขาเลยเอาไม่อยู่
ทำให้รถพุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดง
อยู่ด้านหน้าก็คือสี่คันรวดเลย
จากการสอบถามอีกฝั่งหนึ่งก็คือ
คนขับรถมิซูบิชิสีดำคันที่ถูกชนแล้วก็ประสบเหตุ
บอกว่าตัวเองพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
จอดรถติดไฟแดงพอดิบบอดีค่ะ
จากนั้นได้มีรถบรรทุกพ่วงพุ่งชนท้าย
รถของเขาทำให้ภรรยาและลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส
ด้วยแรงชนทำให้รถของตัวเอง
พุ่งชนเข้ากับรถกระบะที่อยู่ด้านหน้า
แล้วรถยนต์ที่จอดอีกสามคันรวด

ระหว่างสอบถามคนขับรถคันดังกล่าวเนี่ย
คุณผู้ชมปรากฏว่าคือคนขับรถมิซูบิชิสีดำเนี่ย
ก็อารมณ์โมโหนะโมโหฉุนเฉียวค่ะ
แล้วมีการให้มีการให้ของลับคนขับรถบรรทุกด้วย
และมีการโต้เถียงกันจนเกือบจะวางมวยเกิดขึ้น
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจก็ห้ามปลาม
ก็คือคุมสถานการณ์ไว้ได้นะ
คนขับรถมิซูบิชิเนี่ยด่าทอคนขับรถบรรทุก
ภาพนี้คุณผู้ชมมีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย
ชายคนดังกล่าวพูดจาคือลักษณะดูถูก
พูดจารักษณะเหยียดหยามคนขับรถบรรทุก
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าก็เข้าใจแล้วนะว่าลูกเมียคุณเจ็บ
แต่ก็ไม่ควรดูถูกคนอื่นแบบนี้ไหม
คนขับรถบรรทุกเขาก็พยายามแล้วพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์
แต่มันก็เป็นอุบัติเหตุแต่มันก็เป็นเหตุสุดวิสัย
ล่าสุดเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดดราม่า
หลังจากที่โดนถล่มเยอะนะคนที่ขับรถมิซูบิชิ
ซึ่งเป็นรถที่ประสบเหตุแล้วก็ลูกเมียได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดก็ออกมาขอโทษสังคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ